คุณผู้ชมฮะต่อกันที่เหตุใหญ่นี้นะครับ
คดีพลิกคีย์บอร์ดบึ้มที่แท้เนี่ยปืนลั่นดับนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน
เมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณบ่ายสองโมงฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของสพบางบัวทองได้รับแจ้งเหตุนะครับว่า
มีเด็กนักเรียนเสียชีวิตภายในห้องคอมพิวเตอร์
ของโรงเรียนวัดลาดประดุกที่ตำบลบังรักพัฒนา
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ

ทั้งคุณครูทั้งเพื่อนของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าน่าจะเกิดจากคีย์บอร์ดมันระเบิด
ระเบิดใส่หน้าเด็กทะลุเข้าไปในดวงตา
จนทำให้เลือดท่วมเลือดอาบแบบนี้และเสียชีวิตคาที่นะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะตำรวจต้องพิสูจน์หลักฐานทั้งหมด
นำมาสู่กระบวนการสอบสวนอย่างละเอียด
แล้วตำรวจก็สามารถคลี่คลายปมได้เนี่ยครับ

ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะส่วนน้องที่เสียชีวิตนะ
ก็คือน้องโชคนะฮะเด็กชายนพสินอายุสิบห้าปี
ที่ใบหน้าโดยเฉพาะที่คิ้วซ้ายเป็นแผลแตกลึกเห็นกระดูกนะฮะ
แผลยาวประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร
ในช่วงแรกเจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจ
แต่น้องนั้นเสียชีวิตก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ช่วงเวลานั้นนะฮะคือทั้งครูเองทั้งเพื่อน
ทั้งคนในห้องของโรงเรียนแห่งนี้
ก็บอกเจ้าหน้าที่บอกว่าได้ยินเสียงบึ้ม
และหลังจากนั้นน้องก็ฟุบแล้วก็ล้มลงไป
กองเลือดแบบนี้แล้วก็เสียชีวิต
คาดว่ามาจากคีย์บอร์ดระเบิด
เพราะมันมีชิ้นส่วนของคีย์บอร์ดที่มันแตกเสียหาย
แต่อย่างที่บอกไปนำไปสู่กระบวนการ

ก็ต้องสอบปากคำเพื่อนของโชค
คนที่อยู่ในห้องรวมถึงคุณครูเนี่ย
คุณครูที่ดูในห้องคอมพิวเตอร์นี้นะครับ
ตำรวจนำตัวน้องต้าฮะนามสมมุตินะ

มาสอบปากคำอย่างละเอียดที่สพบางบัวทอง
ท้ายที่สุดคุณน้องต้าวัยสิบห้านะฮะ
สารภาพบอกว่าได้ขโมยอาวุธปืน

ขโมยอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดมาจากพระผู้ปกครอง
พกมาที่โรงเรียนก่อนจะควักปืนออกมา
แล้วเกิดลั่นใส่หัวของโชค
กระสุนทะลุไปถูกแป้นคีย์บอร์ดจนเสียหาย
หลังจากนั้นเกิดเหตุช่วงชุลมุนเนี่ยแหละฮะ
ก็โทรศัพท์เรียกหารุ่นพี่คนหนึ่ง
ที่เป็นรุ่นพี่ที่สนิทให้มาที่โรงเรียน
ให้ช่วยนำอาวุธปืนที่ใช้ไปซ่อน
คุณผู้ชมฮะส่วนพระผู้ปกครองที่ดูแลน้องต้าเนี่ยนะฮะ

ใช่เมื่อวานนี้มาสอบปากคำสอบปากคำอยู่ประมาณชั่วโมงนึง
หลังจากสอบปากคำเสร็จก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ
แล้วพระท่านบอกอัตมาไม่รู้เรื่องอัตมาไม่มีปืน
อาตมาบวชมาสามสิบปีจะมีปืนอยู่ได้ยังไง
ตามเอาปืนมาจากไหนนะฮะส่วนกรณีที่เข้าข่ายว่าเอ๊ะ
น้องโชคผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกปืนยิงใส่เนี่ย
คืออัตมาเชื่อว่ามันเป็นการที่ปืนลั่น
เพราะเด็กเขารู้จักกันแล้วเขาน่าจะเล่นกันหรือโชว์ปืนกัน
จนปืนลั่นนะฮะคุณผู้ชม ปรากฏว่ามีเรื่องของอาวุธปืนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ทีนี้ตำรวจต้องพยายามเสาะแสวงหาหลักฐานคืออาวุธปืนให้ได้นะครับ
แล้วมีการพาดพิงไปถึงรุ่นพี่ของน้องต้าผู้ก่อเหตุใช่ไหม
โดยเขาให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าต้าเนี่ยแชทมา
หาข้อความในแชทมีนะคุณนะเป็นหลักฐานชัดเจนในแชท
เนี่ยมีเขียนไว้แบบนี้ฮะพี่กันพี่กันด่วนด่วนมาด่วนด่วนผม
ทำปืนลั่นใส่เพื่อน เนี่ยแล้วก็มีการโทรหาหลายครั้งตอนนั้น
รีบโทรกลับไปปรากฏว่าต้าบอกให้มาเอาของ ไปให้หน่อย
ทีนี้กันเขาก็ไปที่โรงเรียนต้าก็เอาอะไรรู้ไหมคุณ
เอาเสื้อเหมือนเสื้อกันหนาวห่ออะไรบางอย่าง
ซึ่งตอนนั้นกันเขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าข้างในเป็นปืน
ก็เลยเอาออกมาครับเอากลับไปที่บ้าน
ปรากฏว่าพออันนี้ได้ดูดีๆเนี่ยมันมีปืนอยู่ใน ห่อเสื้อกันหนาว

เขาก็เลยเอาปืนไปทิ้งไปทิ้งที่คลอง
ห่างจากจุดโรงเรียนที่เกิดเหตุประมาณสักกิโลกว่า
เจ้าหน้าที่นะคุณนะก็ต้องทำงานอย่างหนักในการที่จะไปค้นหาปืน

เป็นอาวุธปืนลักษณะประดิษฐ์เอง
ลักษณะคล้ายปืนปากกาแต่มีด้ามกับมีที่ลั่นไก ค่ะ
และจากการตรวจสอบภาพวงจรปิดนะฮะเวลา ห้าโมงเย็น ห้าโมงสิบเจ็ด นาที
สารารอรถโดยสารถนนเรียบคลองบางไผ่
พบกลุ่มเยาวชนชายจำนวนห้าคนนั่งอยู่ภายในสารา
จากนั้นเยาวชนสวมเสื้อแขนยาวสีดำได้ลุกขึ้น
แล้วก็โน้มตัวก้มลงออกมานอกสาราเหมือนหย่อนของทิ้งลงไปในคลอง
ถือว่าเป็นจุดที่จะมีการทิ้งปืนนะครับก็เลยมีการงมค้นหา
คุณผู้ชมฮะเจอหลักฐานชัดเจนเป็นปืนประดิษฐ์นะครับ
ปืนไทยประดิษฐ์ลักษณะคล้ายปืนปากกา
แต่มีด้ำจับกับมีที่ลั่นไก่นะฮะเป็นหลักฐานชัดเจนแล้ว
ทุ่มเมื่อวานนี้ตำรวจสพบางบัวทองได้ประสานนักสหวิชาชีพ
เข้าสอบปากคำเยาวชน สิบเอ็ด คน ทั้งตัวของนายต้าเอง
แล้วก็เยาวชนที่เป็นเพื่อนที่เป็นพยานและผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมด
คนที่เอาปืนไปทิ้งไปซ่อนอะไรต่างเหล่านี้ฮะ ค่ะ
สอบปากคำตลอดทั้งคืนนะคุณนะ
คุณคิดดูสิสอบปากคำตั้งแต่โอ้ยพอหลังจากเอาช่วงหัวค่ำนะ
จนถึงประมาณตีห้า เออตีห้าแล้วก็พักแป๊บนึง ตีห้าฮะ
พอเจ็ดโมงเช้ามาสอบต่อนะคะ
เมื่อเช้านี้พาไปดูหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรี
เขตสองเนี่ยนะมาพบกับทางด้านผู้กำกับ
สภบางบัวทองพันตำรวจเอกพฤษจำรุนศาสตร์ค่ะ
ก็จะถามความคืบหน้าของเหตุการณ์แหละ
คุยกันอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีหลังจากนั้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีก็เดินทางกลับนะคะ

ทางผู้การผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลเนี่ย
มาสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ
แล้วสอบปากคำน้องต้าเด็กน่ะสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ
อย่างที่บอกค่ะว่าสอบปากคำโอ้โหกันตลอดทั้งคืนจนถึงตีห้าพักแป๊บหนึ่ง ครับ
เจ็ดโมงเช้าสอบต่อเพราะอะไรถึงต้องสอบกันข้ามคืนขนาดนี้
คือตำรวจบอกว่าการสอบปากคำมันเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าตัวต้าเองให้การไม่ตรงกันหลายครั้ง
คือให้การกลับไปกลับมาไม่พูดความจริงตั้งแต่แรกตรงนี้ล่ะค่ะ
เลยทำให้การสอบปากคำมันลำบากมากเลยเมื่อคืนนี้
แล้วทีมข่าวนะ ได้คุยกับน้องต้า
ต้าเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
เพราะอะไรตอนแรกมันมีข่าวออกมาด้วย
ว่าพอตำรวจเค้นสอบเสร็จน้องต้ารับสารภาพ
ว่าไม่ใช่แค่ปืนลั่นแต่ว่าเป็นความแค้น
ตั้งใจเอาปืนไปยิงเพื่อนตอนนั้นเพื่อนกำลังพิมพ์คอมอยู่
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ถามน้องต้าอีกครั้งหนึ่ง
น้องต้ายืนยันเรื่องนี้ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร
กับน้องโชคผู้ตายนะคะ เดี๋ยวลองฟังน้องต้า ครับ

เพื่อนมันเรียกผมก็เลยวิ่งหนีไปผมไม่รู้ว่าปืนอยู่ในผ้าผมลืม ผมลืมง่าย อ๋อ อ๋อลั่น
ไม่ได้ลั่นออกจากผ้าคือมันผมดึงเสื้อผม

ตอนที่ปืนมันลั่นผมก็วิ่งมาช่วยมันก่อน นี่ค่ะคุณผู้ชม
อาจจะยังงงอยู่ว่าเอ๊ะปืนอยู่ในเสื้อที่พันม้วนไว้แล้วยังไงนะ
แต่อย่างหนึ่งที่จับได้คือน้องตาบอกผมเป็นคนที่ลืมง่าย
เมื่อกี้คือไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่า
ที่ ทำให้การสอบปากคำตลอดทั้งคืนอาจจะให้การกลับไปกลับมา ครับ
แต่อย่างหนึ่งที่น้อง ยืนยันนะน้องบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันกับโชคครับ

ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะที่น้องให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจล่าสุด
คือไม่ได้มีปัญหากับผู้ตายและก่อน เกิดเหตุกำลังวิ่ง ค่ะ
พอดีเพื่อนเรียกก็เลยวิ่งไปโดยลืมว่าปืนอยู่ในเสื้อที่พันม้วนไว้
พอดึงเสื้อจะเอามาใส่ปืนตกที่พื้นแล้วปืนก็ลั่น
ทีนี้เดี๋ยวอย่างที่บอกไงว่าตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบดูด้วย
เพราะว่าเรื่องแป้นของคอมพิวเตอร์ที่มันหลุดออกมา

แล้วก็ทิศทางของกระสุนนะคุณนะทิศทางกระสุนสำคัญมากนะฮะ
เพราะว่าคือเมื่อคืนข้อมูลก็ออกมาแบบหนึ่ง
บอกว่าปืนมันลั่นใส่ด้านหลัง แล้วก็ไปทะลุดวงตาของน้องโชค
กระทั่งเมื่อกี้เห็นมีเม็ดเหมือนเม็ดกระสุนแม้ตกอยู่ที่โต๊ะ
แต่ว่ากลางดึกภูมิกับสพบางบัวทองนะ ได้ออกมา
บอกแบบนี้ครับว่ากระสุนมันเข้าด้านหน้า
เข้าด้านหน้าฝั่งซ้าย
หน้าของน้องที่เสียชีวิตน้องโชค เออ
คุณแล้วกระสุนเนี่ยไม่ทะลุ เออ
นะฮะเป็นเรื่องของทิศทางกระสุน
ที่สำคัญแต่ถ้าน้องต้าบอกก็คือน้องต้าที่พกปืนเนี่ย
แล้วทำปืนลั่นบอกว่ากำลังวิ่งกำลังเอาเสื้อที่พันม้วนไว้
พอจะดึงเสื้อออกมาปืนตกพื้น แล้วก็ลั่นจากพื้น ใส่พื้น
มันลั่นไปในทิศทางไหน ก็นั่นน่ะสิเพราะว่าอันนี้จากที่ฟังน้องต้าล่าสุด
นักข่าวของเราได้เสียงสัมภาษณ์มานี่คือไม่ได้มีเกี่ยวกับคีย์บอร์ดไง
ไม่รู้ว่าสรุปตกใส่พื้นหรือว่าตกใส่คีย์บอร์ดหรือมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหลังกันแน่นะคะ
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมคือตำรวจเขาเค้นสอบแล้วเขาก็สอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
ก็มีการเอาตัวน้องต้าเนี่ยไปส่งสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ครับ ก็ข้อหาหนักก็เยอะนะ ทีนี้ ใช่ค่ะทำปืนลั่นก็แจ้งไปสามข้อหาก่อน
อันนี้สำหรับน้องต้านะกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เรื่องของการครอบครองปืนเรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะด้วย
ส่วนเยาวชนที่เป็นเจ้าของปืนเนี่ย เพราะว่าน้องเขามีการบอกแล้วนะว่าเอามาจากอืม
เอามาจากใครก็แจ้งไปสองข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
กับร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลายหลักฐานด้วยนะคะครับเพื่อนรุ่นพี่นะฮะ
นายกันที่เอาปืนไปทิ้งก็ต้องมีการแจ้งสามข้อหานะครับ
ก็คือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
แล้วก็ร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลายหลักฐานนะครับ
ส่วนเยาวชนอีกสามคนที่อยู่ในกลุ่มแจ้งหนึ่งข้อหาฮะ
คือร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นและทำลายหลักฐานเช่นเดียวกันนะครับ
อันนี้ทางฝั่งของผู้ก่อเหตุนะคุณนะ
ส่วนทางฝั่งของน้องที่เสียชีวิตก็คือน้องโชคนะครับ
โชคเนี่ยคุณแม่บอกโชคเป็นเด็กดีคุณครูบอกโชคเป็นเด็กน่ารัก
คุณยายคุณน้าเมื่อเช้าเนี่ยก็มาร่วมเชิญดวงวิญญาณนะครับ
ครอบครัวของน้องโชคฮะโดยมีคุณยายคุณน้าและญาติญาติประมาณหกคนฮะ
เดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัวพร้อมกับนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
เดินทางมาที่โรงเรียนลาดประดุกเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องโชค
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวร้องไห้ตลอดเวลาแล้วครับ
ผู้เป็นยายร้องไห้จนเดินไม่ไหว
ทั้งนี้ทางคุณยายเองได้ถือน้ำชามาให้หลานเพราะหลานชอบดื่มน้ำชาคุณ
ที่ทั้งหมดจะเดินขึ้นมาทำพิธีบริเวณห้องที่เกิดเหตุคือห้องคอมพิวเตอร์ตรงนี้
พร้อมด้วยคุณครูฝ่ายปกครองที่ได้นำทางมาที่ห้องนะครับ
ขณะที่ทำพิธีคุณยายร้องไห้ร้องห่มนะฮะ
บอกกับดวงวิญญาณของหลานให้กลับบ้านนะทุกคนมาหาแล้วนะลูก
กลับบ้านไปพร้อมยายนะก่อนที่ทางญาติคนอื่นก็จะร่ำไห้ด้วยความเสียใจ
หลังเห็นตรงนี้คุณ สภาพร่องรอยจุดที่น้องโชคเนี่ยเสียชีวิต ค่ะ
ยังมีคราบเลือดอยู่บ้าง นะขณะที่ทางโรงเรียนเองในช่วงเช้าได้มีการตั้งเครื่องเส้นไหว้ ใช่ค่ะ
ดวงวิญญาณไปก่อนหน้านี้นะครับโดยจะมีในส่วนของทั้งข้าวทั้งแกง
ผลไม้ขนมหวานตั้งอยู่บริเวณหน้าห้องที่เกิดเหตุนะครับ
ด้านผู้มนวยการโรงเรียนไม่ได้ออกมาพบกับทางญาติของผู้เสียชีวิต
จะมีตัวแทนครูที่ออกมาแสงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ภายหลังจากเสร็จพิธีในการเชิญดวงวิญญาณนะฮะทางด้านตัวแทนคุณครู
ก็ได้มีการเข้าพูดคุยกับทางญาติของน้องโชคโดยบางช่วงบางตอนเนี่ย
คุณครูและเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนก็แสงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมจะรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างในงานศพงานบำเพ็ญกุศล
หากทางญาติขาดเหลืออะไรทางโรงเรียนก็พร้อมจะดูแลนะครับ
แล้วก็ยังบอกว่า ทางคุณครู ก็ได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไปทั้งหมดแล้ว
เรื่องของข้อสงสัยของทางครอบครัวว่ามีครูปกปิดข้อมูลช่วยเหลือเด็กนักเรียนบางคนหรือเปล่า
ทางคุณครูเองบอกว่าครูรักลูกศิษย์ทุกคน
และโชคน้องโชคก็เป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ที่คุณครูก็รัก
ดังนั้นครูคือให้ความเป็นธรรมกับทุกคนจริง
ทีนี้อาจจะไม่ได้ไปร่วมงานศพคุณครูบางท่านนะคะ